รถกระบะคันที่ติดกล้องหน้าเนี่ยเจอแบบนี้
หล่นไปอยู่ตะตุ่มเหมือนกันนะคะ
คือมาจังหวะแบบนี้แล้วคิดถึงคนที่ขับรถคันที่ติดกล้องนี้สิ
จังหวะนั้นไม่รู้จะหักยังไงแล้วนะ
เพราะว่าขับอยู่มันเป็นสองเลนสวนกันแบบนี้ใช่ไหม
ทีแรกก็เหมือนกับทุกอย่างปกติดี
ฝั่งตรงนู้นรถบรรทุกที่เป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก
เขาก็ขับสวนมาเอานี่มาแล้วลูกศรแดงมา
จังหวะนี้ไม่รู้ว่าเสียจังหวะเพราะอะไร
ปัดท้ายสะบัดอย่างนี้ค่ะ

แต่คุณน้ำแข็งเมื่อกี้ที่ฉันเห็นลักษณะเหมือนทางมาจากฝั่งนู้น

เหมือนเป็นสะพานใช่ไหมเป็นสะพานเล็กข้ามคลอง แล้วเนี่ยค่ะ ครับ
เกิดเหตุการณ์นี้รถบรรทุกเล็กเนี่ยเขาก็คงคุมรถไม่อยู่แหละ
แล้วก็เลยเสียหลักพอหักพวงมาลัยโอ้โห

แหมนี่คนที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
คันกระบะเนี่ยนะเขาบอกว่ายังดีนะเนี่ย

พอเห็นแบบนี้มีสติเหยียบเบรกตัวโก่งเหมือนกัน

ตัวเขาก็ต้องถอยนิดนึงแล้วล่ะอุ้ยดูสิ

ถ้าสมมุติว่าเกิดมาเร็วคุณแล้วเหยียบเบรกไม่ทัน
อันนี้ก็พุ่งชนประสานงากันเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตกใจแล้วก็ช็อก
คิดดูสิพอหลังจากชนแล้วถึงแม้รถเขาจะไม่เป็นอะไร
เขาบอกว่าผมยังขาสั่นอยู่เลยพี่
ซึ่งหลังจากนั้นถามว่าเป็นยังไงบ้างอะ
ฝั่งเจ้าของคลิปเองไม่ได้เป็นอะไรฝั่งรถบรรทุกเล็กก็ไม่ได้เป็นอะไร
เพราะว่าไอ้ช็อตที่ล้มไปด้านแถบซ้ายมันลง
แต่ฝั่งคนขับไม่โดนอะไรเห็นไหมคะ
ก็มีแต่รถนั่นแหละที่เสียหายนะ